มาดูกรณีที่พบตรแถลงคดีที่สำคัญสองคดี
มีการนัดหมายผู้สึกข่าวบอกว่ารับฟังการแถลงจากผบตร.

ทีนี้ทางเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออายากรรม
คุณอาชียะก็ออกมาเผยบอกว่า
จะต้องรอเลยข่าวใหญ่ไทยแลนด์เดี๋ยวสะเทือนเลื่อนลั่นปัตตภีแน่นอน

คนก็จับจ้องไปมองว่าน่าจะเป็นคดีของน้องชมพู่หรือเปล่า
ที่ผบตรจะแถลง

พบตรไม่ได้แถลงคดีน้องชมพู่
แต่เป็นการแถลงคดีทุจริตโครงการเราเที่ยวด้วยกัน
แต่ว่าผู้สื่อข่าวที่อยู่ที่นั่นแยบถามคดีน้องชมพู่ไปเยอะเลยนะครับ
ดังนั้นติดตามการรายงานจากทีมข่าวของเรานะฮะ
คุณนฤทธิบุญนิ่มนะครับผู้สิทธิ์ข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
รายงานสดมาจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติเชิญคุณนฤทธิ์ครับ

พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ได้มีการแถลงความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีการทุจริตโครงการเที่ยวด้วยกันนะครับ

ก็จะไม่เลิกครับ เมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมานะครับวันนี้
พลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
และทีมตำรวจได้เริ่มการแถลงข่าวคดีสำคัญซึ่งเนื้อหาการแถลงข่าวที่หลายคนจับจ้องว่า
จะเกี่ยวข้องกับคดีน้องชมพู่หรือไม่แต่สุดท้ายตำรวจก็ไม่ได้มีการแถลงข่าวเกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่นะครับ
แต่เป็นการแถลงข่าวเกี่ยวกับการปฏิบัติการกวาดล้างขบวนการทุจริตโครงการเที่ยวด้วยกันนะครับ
และในช่วงบ่ายจะมีการแถลงการจับกลุ่มขบวนการลักลอบขนแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายเข้าราชอาณาจักรนะครับ
ทำให้บรรดาสำนักข่าวต่างผิดหวังเล็กน้อยนะครับที่ทางตำรวจยังไม่ได้มีการแถลงข่าวเกี่ยวกับความคืบหน้าคดีของน้องชมพู่นะครับ
โดยระหว่างการแถลงข่าวนะครับผู้สื่อข่าวได้สอบถามกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติถึงความคืบหน้าคดีของน้องชมพู่นะครับ
หลังผลเครื่องจับเท็จออกมาแล้วนะครับซึ่งทางผบตรนะครับก็บอกนะครับว่ากรณีผลของเครื่องจับเท็จตอนนี้นะครับยังไม่สามารถพูดได้จะต้องรอผลที่แปลออกมาและอยู่ระหว่างการดำเนินการทางธุรการออกมาแปลผลเป็นรายงานให้พนักงานสอบสวนพิจารณาต่อไปนะครับ
โดยแผนการทำงานตอนนี้นะครับเกินไปกว่าที่วางไว้มากกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับแต่ยังพบเรื่องใหม่ๆที่เกิดขึ้นเพิ่มขึ้นอีกนะครับที่จะต้องดำเนินการให้เสร็จสิ้นนะครับ
คนทำผิดจะต้องเอาให้ได้แต่ต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย
กฎกติกาประเทศมีและจะไม่และจะไม่ทำอะไรนอกกติกา
ยังไงก็จะไม่เลิกทำเด็ดขาดครับ
มันเลยร้อยไปแล้วเพราะว่าบอกไปสองรอบแล้ว
ว่าแผนการทำงานเนี่ยที่กำหนดไว้เดิมเนี่ยตอนนี้มันเกินไปแล้ว
ไม่นับดีกว่าเพราะมันเกินจากแผนเดิมที่เราบอกไป
ตอนนี้ก็เป็นการที่พอมันพบเรื่องใหม่
เขาก็ต้อง มีมีเหตุมีผลไม่ใช่อยู่ดีเราจะทำเองตามอำเภอใจ
มันมีมีความจำเป็นมีเหตุมีผลในการคดีเขาก็ต้องทำต่อ
จริงๆคนทำผิดนะครับ ก็พูดกันไปหลายครั้งแล้ว
ก็ยังไงเราไม่เลิก ผมก็ช้ำย้ำอีกรอบหนึ่ง
เรื่องนี้ยังไงก็ไม่เลิก นะครับต้องเอาให้ได้
แต่ว่าก็ภายใต้ กฎหมาย ภายใต้กฎกติกากระบวนการยุติธรรมที่สังคมนี้
ที่ประเทศนี้มีเราก็ทำตามนั้น
เราไม่ทำอะไรนอกกติกา ยังไงไม่เลิกนะครับ
ส่วนแนวทางของคดีนี้นะครับทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
ก็ยังย้ำอีกนะครับว่าจะยังคงดำเนินการต่อไปนะครับ
จะยังไม่ยุติอย่างแน่นอนนะครับพร้อมยืนยันว่าน้องชมพู่นะครับ
ไม่มีทางขึ้นไปบนภูเหล็กไฟได้เองอย่างแน่นอน
นอกจากนี้ในเรื่องการออกหมายจับนะครับทีมข่าวยังได้สอบถามกับทางผบตรนะครับ
ว่าอีกนานแค่ไหนตำรวจถึงจะมีการออกหมายจับนะครับ
ซึ่งทางผบตรนะครับบอกว่าวันนี้ไม่มีแต่พรุ่งนี้ไม่รู้ครับ
คุณผู้ชมครับต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าจุดจบของคดีนี้
จะใกล้จบหรือยังนะครับหรือว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับ
ซึ่งทางผบตรนะครับเน้นย้ำนะครับว่าจะไม่มีการยอมแพ้เด็ดขาด
คนร้ายจะต้องนอนไม่หลับต่อไปนะครับ
และทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้น

รายงานสดจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ
ครับ ที่คุณนฤทธิ์รายงานมาท่อนๆสุดท้ายเนี่ยเนาะ

อ้าวเราก็ต้องนั่งจับตามองอีกแล้วสิฮะ
เพราะว่านอกจากทางเพจของคุณอาชียะ

แล้วก็หลายคนก็ไปจับจ้องมองการแถลงข่าวนี่แหละ
บางคนบอกโอ้โหวันนี้นั่งแทบไม่ติดเลย
ก็คอยที่เอาฟังพบตรแถลง
แต่สุดท้ายถูกแกล้งแล้วมั้งตอนเช้าเนี่ย
แกล้งเพราะพบตรไม่ยอมแถลงเรื่องน้องชมพู่

แต่ทีนี้คนที่ไปฟังลุงอัดเขาเรียกลุงอาชียะนะ
มีการไลฟ์เมื่อเช้านี้เพราะว่าลุงอัดเดินทางไปชนบุรี
แล้วก็ไปตามเรื่องของผู้ต้องหาลุมโทรมอะไรเนี่ย
พูดแบบนี้ลุงอัดบอกว่า
ที่พบตรจะแถลงวันนี้ไม่เกี่ยวกับคดีน้องชมพู่
แต่จะเป็นคดีเกี่ยวกับรัฐทั้งสองคดี
แต่หากมีคดีน้องชมพู่ขึ้นมามันจะเป็นข่าวด่วน

เหมือนว่ามันจะไม่อยู่ในการแถลง
ใช่ การ แต่มันจะเป็นข่าวด่วน เออ

งั้นเดี๋ยวรอค่ะติดตามแล้วกันอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนค่ะคุณผู้ชม

บางท่านบอกไม่กินข้าวกินปลายำกลางวันแล้ว
รอติดตามข่าวนี้แหละฮะว่าจะมีเรื่องคดีน้องชมพู่ไหมฮะ